มาดูคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะก็เป็นคลิปร้อนในโลกออนไลน์ที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เราหาคำตอบให้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะมันมาจากคลิปที่คุณครูท่านหนึ่งนะคะ
เป็นครูสาวก็โพสต์คลิปบอกว่ากินโกโก้ยังไงไม่ให้อ้วน นะคะก็มีภาพจิบโกโก้ อ่า
หลายแก้วค่ะ ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ฉันนั้นอยากหายใจต่อไป คือเธอใช่ไหมที่มาตามเติมที่หายไป ท่ามกลางความโหดร้าย เนี่ยค่ะโอ้โหคือจริงๆคุณครูก็

คลิปสนุกจริงไม่ให้อ้วนแต่มันกลายเป็นเรื่องไม่สนุก
เพราะชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกว่า มีข้อสังเกตหลาย ๆ อย่าง
ว่าเอ้าทำไมเอาแก้วโกโก้ที่ตัวเองกินเหลือเอาไปให้นักเรียนต่อแถวกินต่อ
ดราม่าเลยคุณนัทพงศ์ค่ะนะคะ
กินแล้วเนี่ยแหมมันเทให้เด็กกินโรคติดต่ออื่นอีกด้วยที่น่าห่วงนะคะ
ก็ว่ากันไปยาวเลยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเลยไปที่โรงเรียนบ้านหนองพระองค์
ที่ตำบลละลวดจังหวัดบุรีรำค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ครูสังกัดอยู่นะคะ
คุณครูกริตยาศรีหวงค่ะเป็นครูวิชาคณิตศาสตร์
ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังบอกว่าที่เอาน้ำโกโก้ไปให้เด็ก
เพราะว่าเด็กจะถามเสมอเลยครูมีอะไรกินบ้าง
ครูก็เลยเอาโกโก้ซึ่งมีหลายแก้วมาเทแบ่งให้เด็กนักเรียน
ชั้นอนุบันสามคนละนิดคนละนิดคนละนิดให้เด็กได้กิน
แล้วครูยืนยันบอกว่าแก้วนั้นน่ะไม่ใช่แก้วที่เธอกินนะ
ไม่ใช่กินแล้วเอามาให้เด็กอย่างนั้นไม่ทำแน่นอน
ยืนยันว่ามันเป็นคนละแก้วกันคุณผู้ชม
แล้วเธอก็บอกว่าอยากจะขอโทษชาวโลกออนไลน์ที่เธอทำให้เข้าใจผิด
บางคนเม้นต์มาแรงเกินเธอบอกสำนึกผิดไม่ทัน
เป็นการเข้าใจผิดถ้าเธอจะผิดก็ผิดตรงที่ว่า
ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดก็คุณครูก็อธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะครับครับ
พี่เขาซื้อมาหลายแก้วมาก
จริงเมื่อวานหนูไม่ได้สอนอนุบาล
แต่ว่าพี่ที่เขาสอนอนุบันเขาไม่อยู่ก็เลยมาดูแลแทน
ก็เลยเอาแก้วอีกแก้วหนึ่งมาเทให้เด็กก็แค่นั้นแหละค่ะ

แต่ก็ประมาณว่าบางคนก็ด่าเยอะไป
หนูสำนึกผิดไม่ทันค่ะอย่าด่าหนูเยอะ
ก็หายไขข้อข้องใจนะคะคนละแก้วกันค่ะนะคะ